นี้ดีกว่าโอ้โหคุณศิลาของดิฉันคุณต่อธนภพ
เห็นในละครนี่ตบ หัวใจศิลาดุเดือดซะ
คือหล่อมากที่ฉันไปสัมภาษณ์คือเคิบเคิมในปากสีชมพูผิวขาว

ไม่เป็นไรฉันก็เพ้อเจอของฉันได้

ที่เขาบอกว่าเคลียร์ละครเสร็จปุ๊บเขาจะแอบไปบวช

เขาแบบเป็นคนที่ชอบทำมงทำบุญนู่นนั่นนี่ติดใจธรรมะตั้งแต่บวชเนร

ใครนะเพราะว่าเรื่องบวชเดี๋ยวเขาห้ามบอกใครเดี๋ยวจะไม่ได้บวช

มันไม่ใช่เรื่องของความงมงายแต่เป็นเรื่องแบบสมาธิ
หรือว่าหรือว่าอะไรก็ตามถ้าเกิดว่าเรามีความเชื่อมันก็ไปได้
ทำหมดเลยครับแบบหมายถึงว่าทั้งทำบุญทำทานหรือว่าบริจาคเลยผมได้หมดเลยครับ
แต่ว่าอยู่แต่ว่าจะชอบยิ่งชอบคือถ้าเกิดว่ายิ่งมีคนบอกบุญมา
จะยิ่งชอบร่วมเพราะว่ามันเหมือนต่อสะพานบุญกันไปเรื่อย

ชอบสายนี้ คือคือผมเป็นคนที่เคยอินกับการบวชมา

เราก็จะหาสิ่งที่เกี่ยวอะไรที่มันซิ้งกับศาสนาทำอะไรมากกว่า